กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
เสาร์วันอาทิตย์แบบนี้นะครับจะมีอะไรดีไปกว่าการได้อยู่บ้านนะครับเปิดทีวีของท่านนะครับพร้อมๆกับครอบครัวนะครับรับประทานอาหารกลางวันกันเสร็จแล้วนะครับบ่ายโมงตรงนะครับทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสองแห่งนี้นะครับมาพบกับเราสองคนได้กับรายการดีๆแบบนี้ครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต ถ้าคุณต้องการจะสู้เรามีต้นทุนชีวิตให้คุณไปสู้สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เนื่องกันมานะครับคราวที่แล้วนะครับผู้แข่งขันของเรานะครับ
น้องปอนนะครับที่มาต่อสู้เพื่อครอบครัวของเธอนะครับต้องเสียคุณพ่อไปนะครับ

ก็เลยเหลือแม่คนเดียวเป็นผู้นำครอบครัว

หนูแม่แล้วก็พี่สาวก็ลำบากกันมากค่ะ
เหตุการณ์ที่หนูอะจำได้ที่แบบไม่เคยลืมก็คือ
แม่เอาไข่ต้มที่มีอยู่หนึ่งฟอง
เอามาแบ่งเป็นสามส่วนค่ะกินกัน
แล้วใส่น้ำปลาเยอะๆเพื่อที่จะได้แบบ ให้พอกินกับข้าวที่เรามีค่ะ แต่ก่อนแต่ไร
หัวใจกล้าแกร่ง ใจเคยเข้มแข็งเหมือนแท่งเหล็กหนา วันนี้เธอก็จะมาสู้ต่อตอนนี้มาพบกับเธอเลยนะครับ
น้องปอนนะครับเด็กสาวหัวใจแกร่งสู้สุดแรงเพื่อแม่ครับ

สวัสดีครับ

ให้ล้าน
นี่ครับและนี่ก็คือโฉมหน้าของน้องปอน
นะครับนักสู้ชีวิตคนล่าสุดในรายการของเรา
วันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะปอนนะที่ได้ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้
เป็นไงครับความตื่นเต้นเท่าครั้งแรกไหม
ลดลงมานิดนึง ลดลงมานิดนึงแล้วนะ
และวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับครอบครัวของเธอก็มาร่วมเป็นกำลังใจในห้องส่งของเรานะครับคุณแม่พี่สาวแล้วก็ หลานนะฮะ สวัสดีนะครับ ค่ะ

ก็น้องปอนนะครับมาออกรายการเรานะฮะบอกเราไว้แล้วว่าความฝันของเธอตอนนี้เธออยากเป็นพยาบาลทำไมถึงอยากฝันที่จะเป็นพยาบาลนะครับปอน
คือมีความรู้พยาบาลนี่ก็คืออย่างน้อยเอามาช่วยดูแลแม่ได้
เรายังรู้ว่าถ้าแม่เป็นอย่างนี้นะเราสามารถวินิจฉัยแม่ได้นิดนึงอะไรอย่างนี้

สังเกตในใจเขาเนี่ยไม่ว่าเขาจะทำอะไร
ทุกอย่างเลยทำเพื่อแม่คนเดียวเลยจริงเนาะปอน

แต่เราสามารถทำงานได้เลยเขาหางานให้เราเสร็จเลย
ได้เป็นผู้ช่วยพยาบาลก็ไปทำงาน
เป็นผู้ช่วยก่อนแล้วระหว่างนั้นก็
เงินพอแล้วค่อยไปเรียนพยาบาลต่อ
ถ้าเกิดเราได้เรียนพยาบาลเป็นพยาบาลแล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่เราฝัน
ปาล์มคะ ในส่วนของน้องเขาก็มีความฝันของเขา

ก็อยากเป็นพยาบาลเหมือนกันนะคะ
อยากเป็นผู้ช่วยก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้
เพราะว่าหนูชอบค่ะ
ถ้าสมมุติวันนี้เงินที่น้องจะร้องเพลงไม่ได้ตามเป้ามันได้ก้อนหนึ่งสำหรับคนเดียว
ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ให้น้องเรียนก่อนนะคะ
ก็ให้น้องไปถึงฝันค่ะ
ก็หนูก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องได้ดีก่อนนะคะ
ตอนนี้เราต้องมาสารฝันของน้องปอนกันต่อแล้วนะ

สาม สี่หมื่นแล้วพร้อมไหม สู้ไหม เอาละถ้าพร้อมแล้วสู้แล้ว พร้อมค่ะ สู้ค่ะ
อินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทมาเลยครับ
เพลงนี้ค่อนข้างใหม่ เคยร้องไหมล่ะทีนี้เรื่องสำคัญ หนูเคยร้องอยู่
หนนึงตอนไปร้องเพลงตามงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบฟังมาเหมือนกัน
ก็แล้วหนูก็ได้ร้องครั้งหนึ่ง ตอนที่ร้องน่ะร้องมีเนื้อไหมล่ะ
ไม่มีเป็นวงดนตรีสดเลยอะ ใช่เขาลองให้หนูขึ้นไปร้องหนู ก็ร้องเลย

สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องปอนจะสู้หรือจะหยุดครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ค่ะ
ห้าวหาญชาญชัยและมีความกล้าหาญ
แม้จะบอกเราว่าเคยร้องเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ
แล้วก็คราวนั้นร้องผิดด้วยนะ

ตั้งใจจะร้องให้ได้

หนูจะเก็บเอาไว้ทำ

น้อยคนนี้สู้จริงนะครับ
ต้องร้องให้ถูกทุกคำ มาเป็นกำลังใจให้กับน้องปอนนะครับ
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลงมาครับ

ขอโทษทำไมเมื่อใจท่านนั้นไม่รู้
ในเมื่อเธอคิดกำไรชีวิตคือการนอกใจ
เธอก็รู้ว่าฉันต้องเจ็บ
แต่เธอก็ยังทำมันลงไป
ที่ผ่านมาฉันไม่เชื่อใครคิดว่าเป็นข่าวลือเท่านั้น
เมื่อเจอกับตาหัวใจก็เห็นแต่ฟ้ามัวมน
เพิ่งรู้การโดนคนรักหักหลังมันทรมาน
ไม่อยากมองหน้าคนมักง่ายไม่อยากฟังอะไรทั้ง
อยากบอกเธอแค่เพียงสั้นๆให้เลิกแล้วต่อกันทุกอย่าง
ผู้หญิงอย่างฉันรักผู้ชายได้ครั้งละคน
และความเชื่อใจฉันให้ได้แค่คนละครั้ง
ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหว ต้องตัดใจที่
ตัวออกห่างรักแค่ไหนก็ต้องแยกทาง
ดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ ครั้งเดียวก็เกินจะพอ
ไม่มีพรุ่งนี้ไม่มีถนนให้เริ่มต้นใหม่
ถึงแม้ทำใจให้กว้างแค่ไหนมันก็ไม่พอ
หมดความหวังเมื่อรักไม่ซื่อ มันไม่มีอะไรให้รอ
จบกันไปให้เธอไปต่อจะเสาะหากี่รักก็ช่าง ผู้หญิงอย่างฉัน
เป็นไงเป็นไง หนูหนูหนูแบบกลัวมันจะ
ความมั่นใจนิ่งสนิทมากคือถ้าปอนไม่พูดอะพี่ก็
ความตื่นเต้นแบบระดับไหนอะ มันเมื่อกี้มันจุกอยู่ตรงนี้มันมันเหมือนมีลมตีแล้วแบบหนูแบบ ระหว่างร้อง
ปอนคิดอะไรอยู่ หนูคิดถึงไอ้เนี่ยในสิ่งที่หนูเอามาด้วย
หนูเอาพ่อมาด้วยเอาพระที่คนเขาเคยให้หนูมา

เรานึกถึงพ่อด้วยนึกถึงพระด้วย
เราร้องเพลงไปด้วยแล้วเรานึกถึงพระว่าไงบ้างอะคะปอน
อุ้ยคือตอนนั้นมันคิดไม่ออกแต่หนูคิดว่าหนูที่หนูบางทีหนูร้องแล้วหนูจับตรงเนี้ย
คือเหมือนกับโอเคนะให้หนูนิ่งนะ
เหมือนเวลาหนูตื่นเต้นอะหนูจับแล้วหนูแบบ

ทำฝันของปอนได้เป็นจริงนะพ่อนะ
เอาล่ะมาถึงเวลานี้แล้วนะครับว่า
ปอนจะผ่านเพลงนี้ไปได้หรือไม่

เพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่นบาท
น้องปอนนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และสำหรับเพลงที่สาม มูลค่าสี่หมื่นบาท
ปอน ร้อง

ร้อง

ลูกทุ่งสู้ชีวิต